คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้มีเรื่องน่ายินดีนะครับ
เนื่องจากว่าเมื่อวานนี้ครับมีพิธีเปิดโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบ้านทุ่งนางแก้วจังหวัดสตูลครับ
โดยโรงเรียนไทยรัฐวิทยาแห่งนี้ครับเป็นหนึ่งในสิบแห่งที่ไทยรัฐนั้นได้ให้การสนับสนุนก่อตั้งขึ้นมาครับ
ในโอกาสเฉลิมฉลอง หนึ่งร้อย ปีชาตการนายกัมพลวัชรพล อดีตผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ที่ได้รับการยกย่องให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกจากยูเนสโกนะครับ
ชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาเป็นประธานในพิธีเปิดโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบ้านทุ่งนางแก้ว
ตำบลน้ำผุดอำเภอระงูจังหวัดสตูนครับพร้อมรับมอบอาคารหนึ่งร้อยปีกัมพลวัชรพล
โดยมีนายศักระกปินการครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูน
นายสนิทแย้มเกษรรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
นายมานิดสุขสมจิตนะครับบรรณาธิการอาวุโสหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ร่วมในพิธีเปิดครับรวมทั้งมีประชาชนคณะครูนักเรียนในพื้นที่ให้การต้อนรับด้วย
นายมานิสุขสมจิตบรรณาธิการอาวุโสหนังสือพิมพ์ไทยรัฐกล่าวว่า
โรงเรียนไทยรัฐวิทยาหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบ้านทุ่งนางแก้ว
เป็นโรงเรียนขยายโอกาสสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลถึงมสามครับ
มีครูทั้งหมด ยี่สิบ คนนักเรียน สามร้อยสามสิบ คน
เดิมชื่อโรงเรียนบ้านทุ่งนางแก้ว
เปิดสอนครั้งแรกครับวันที่สิบหกนะฮะปีสองพันห้ามร้อยสิบสองนะครับ
ต่อมาครับวันที่แปดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองนั้น
เพื่อเข้าโครงการโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเพื่อชุมชนในชนบท
โดยไทยรัฐนั้นนะฮะได้สนับสนุนงบประมาณการก่อสร้างอาคารเรียน
ขนาด สอง ชั้น แปด ห้องเรียนมูลค่า สี่ล้านหกแสนห้าหมื่นหกพัน บาท
โครงการไทยรัฐวิทยาเพื่อชุมชนในชนบท
นั้นเป็นโครงการที่นายกัมพลวัชรพลอดีตผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
และผู้ก่อตั้งมูลนิธิไทยรัฐได้จัดตั้งขึ้นครับ
ขณะนั้นมีโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหนึ่งร้อยหนึ่งแห่ง
หลังจากนายกัมพลวัชรพลถึงแก่อนิจกรรมองค์การยูเนสโก
ได้ประกาศยกย่องให้นายกัมพลวัชรพลเป็นบุคคลสำคัญของโลกครับ
ผู้มีผลงานดีเด่นด้านการศึกษาและสื่อสารมวลชน
เมื่อปี สองพันห้ามร้อยหกสิบสอง หนังสือพิมพ์ไทยรัฐจึงได้ขยายโครงการ
เพื่อเพิ่มจำนวนโรงเรียนไทยรัฐวิทยาอีกสิบแห่ง
เพื่อร่วมเฉลิมฉลองโรงเรียนไทยรัฐวิทยาให้ครบ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แห่ง แล้วก็หยุดปริมาณไว้เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อเป็นการเพิ่มคุณภาพให้สูงมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังได้มีการมอบเงิน สองแสน บาทเพื่อเป็นทุน
ประเดิมในการก่อตั้งมูลนิธิเพื่อการศึกษาโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหนึ่งร้อยสิบเอ็ดด้วยครับ
ส่วนความช่วยเหลือด้านอื่นรวมประมาณยี่สิบโครงการ
ในแต่ละปีนั้นเนี่ยจะดำเนินการโดยมูลนิธิไทยรัฐ
ซึ่งเป็นองค์กรเอกชนที่ทำงานเคียงบ่าเคียงไหลกับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐตลอดมาครับ
เพื่อให้โรงเรียนไทยรัฐวิทยานั้นเป็นโรงเรียนที่สอนคนดีมีคุณธรรม
ประการนะคะที่ผอ.กัมพลวัชรพลมอบให้กับสังคมไทย